ดูเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของผู้ที่เสียชีวิตก่อนนะครับ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ ค่ะ
นี่คือจุด ที่ส่งทั้ง สิบสามศพไปนะครับ เขาเรียก ว่าข้าวต้มนะครับค่ะ
เสียชีวิตสิบสี่เนี่ยวันนี้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพ
คือผู้ที่บาดเจ็บสาหัสที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
เพราะว่าก็จะรู้อยู่แล้วว่าคือใคร
ทั้งสิบสามศพพันตำรวจเอกพงศกรธิตโชธ
หัวหน้ากลุ่มงานตรวจพิสูจน์เกี่ยวกับบุคคลโรงพยาบาลตำรวจ
วันนี้บอกว่าได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
ร่วมพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์บุคคลนะครับ
หากผู้เสียชีวิตรายใดสามารถยืนยันตัวบุคคลได้
จะส่งมอบร่างให้กับญาติทันที
ส่วนศพไหนที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้
ซึ่งการผ่าพิสูจน์จะเก็บอวัยวะภายใน
ตรวจทางรังศรีวิทยาโดยการเอ็กซอเรย์คอมพิวเตอร์

เอ็กซอเรย์ฟันเทียบเคียงกับประวัติการทำฟัน

เพื่อพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
คาดว่าต้องใช้เวลาผ่าพิสูจน์
หนึ่งศพเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า
แต่จะพยายามคืนศพให้กับญาติให้เร็วที่สุด

การเสียชีวิตหลักของทั้งสิบสามศพที่ส่งที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
หนึ่งก็คือเสียชีวิตจากสำลักควันไฟ

สองคือกลุ่มที่เสียชีวิตจากร่างกายถูกไฟไหม้
และสามเป็นกลุ่มที่เสียชีวิต จากการที่อวัยวะได้รับบาดเจ็บจากการถูกของแข็งกระแทก
อย่างเช่นถูกเสาหรือว่าสิ่งของขนาดใหญ่ล้มทับระหว่างวิ่งหนี

ซึ่งล่าสุดห้าโมงเย็นที่ผ่านมาวันนี้นะคะ
กู้ภัยก็นำร่างทั้ง สิบสาม ศพมาส่งชนะสูตรแล้วก็พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการเอาโลงมาตั้งเตรียมเอาไว้แล้ว
แล้วก็ทยอยนำศพของผู้เสียชีวิตลงใส่ในโลงทีละศพนะคะ

ได้คุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาบอกว่าในจำนวนนี้สิบศพเนี่ยคือถูกไฟคลอกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกสามศพสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ไม่ได้ถูกไฟคลอกแต่เสียชีวิตจากการสำลักควัน

ก็คาดว่าคงผ่านการฝึกเอาชีวิตรอดมา
เพราะว่าเข้าไปหลบในห้องน้ำแล้วก็เอาน้ำพรมที่ตัวนะคะ

เนื่องจากจำเครื่องประดับรอยสักหรือว่าทรัพย์สินที่พกติดตัวได้
แต่อย่างที่บอกว่าเพื่อความชัดเจนก็ต้องมีการให้แพทย์นิติเวศ
โรงพยาบาลตำรวจตรวจพิสูจน์สาเหตุอีกครั้ง
แล้วก็ระบุอัตลักษณ์บุคคลอย่างละเอียดค่ะ
บางทีก็คือรูปร่างมันไม่คงเดิม
ญาติมายืนยันแต่คือเพื่อความแน่ใจคือส่งพิสูจน์ดีกว่า
วันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยครับ

ใช่ครับเป็นโศกนาฏกรรมเลยครับ
ซึ่งทั้งสิบสามศพก็อย่างที่
เราได้เปิดแผนผังไปนะคะ
ศพเนี่ยอยู่ที่ประตูทางออกชั้นสองนะคะ
แล้วก็ที่บานเนี่ยมีหนึ่งศพห้องน้ำสามศพ

ก็คือมีตรงเวทีมีตรงแคชเชียร์นะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บที่นำส่งโรงพยาบาลสิบแปดรายเนี่ย
สาหัสสามรายล่าสุดก็เสียชีวิตไปหนึ่งรายแล้วนะคะ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บกลุ่มสีเหลืองห้าราย
กลุ่มสีเขียวบาดเจ็บเล็กน้อยอีกสิบรายค่ะ ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ศพแล้วที่มีการยืนยันนะคะ